คุณผู้ชมคะต้องตรวจสอบปริมาณน้ำในเขื่อนนะคะ
ณตอนนี้มีสองเขื่อนหลักที่น้ำค่อนข้างเยอะมาก
ก็คือเขื่อนน้ำอูนที่จังหวัดสกลนครนะคะ
ปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเกินแล้วเกินแบบเกินร้อยเปอร์เซ็นต์
เขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
คือปริมาณน้ำก็เกือบจะล้นสปิลเวย์แล้วอะค่ะ
ตอนแรกคาดการณ์ว่าจะล้นสปิลเวย์ก็คือช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
แต่ล่าสุดตอนนี้ผู้สื่อข่าวที่อยู่ในพื้นที่

มันน่ากลัวเหมือนกันต้องอันตรายอะมันแบบ
ไม่ได้ตามข่าวก็ไม่รู้อะเนาะ ทีมข่าวของเราอยู่ในพื้นที่นะคะ ครับ

กรมชลประธานได้เร่งระดมรถแบ็คโฮลกว่า ยี่สิบ คัน

ให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดเพชรชบุรีค่ะ
ผู้อำนวยการโครงการชลประทานเพชรบุรี

อัตราการเพิ่มของน้ำเหนือเขื่อนลดลง
จึงทำให้น้ำในเขื่อนแก่งกระจานลด
สปริงเวย์ล้าช้าออกไป อีกทั้งยังทำให้มีเวลาเร่งขุดขยายคลองส่ง
น้ำเพื่อเบี่ยงทางน้ำโดยประดมรถแบ็คโฮลกว่า ยี่สิบ คันเพื่อ
ช่วยลดปริมาณน้ำเข้าสู่พื้นที่ชุมชน น้ำที่มาจากเขื่อนแก่งกระจานเท่าไหร่
ถ้ามาสองร้อยเราตัดไปห้าสิบก็จะผ่านเข้าตัวเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับซึ่งตัวเมืองหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยจะเป็นเกณฑ์ที่ แม่น้ำเพชรบริเวณตัวเมืองข้างๆจวนผู้ว่าเนี่ยปริ่มตลิ่งพอดีนะครับ
ซึ่งถ้าเลยจากเกณฑ์นี้ไปน้ำก็จะเริ่มบ่าเข้าท่วมตัวเมือง ซึ่งถ้านับจากตรงนั้นเนี่ย ก่อนน้ำกว่าจะถึงสองร้อยเนี่ยจะมีระยะเวลา น้ำเดินทางมาพอสมควร
ควรนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือตรงนี้คือเราต้องเร่งเร่งขุดเลยใช่ไหมคะเพื่อขยาย
ครับถ้าดูจากอัตราการขึ้นในช่วงในช่วง ช่วงที่เราคำนวณว่า เที่ยงคืนนี้จะจะล้นนะครับเรายังมีเวลาในการที่จะทำงานตรงนี้อีกประมาณ ประมาณสองวันกว่าๆนะครับสองวันกว่าๆถึงต้องเร่งขุดตรงนี้
ขณะที่ประชาชนซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่ ห้า อำเภอ ซึ่งประกอบด้วย อำเภอแก่งกระจาน
อำเภอท่ายาง อำเภอบ้านลาด อำเภอเมือง และอำเภอบ้านแหลม ตอนนี้นะคะก็ได้เตรียมรับมือแล้ว โดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอเมือง
ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ และเคยถูกน้ำท่วมมาแล้ว สอง ปีซ้อน ได้ใช้บทเรียนที่ผ่านมาในการป้องกันน้ำท่วม
ซึ่งปีนี้นะคะทางเทศบาลเมืองเพชรบุรี ได้นำทรายและกระสอบทรายมาแจกจ่ายให้กับประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนค่ะ
เจ้าของร้านทำป้ายโฆษณานะคะได้บอกว่าที่ผ่านมาเคยนำกระสอบทรายมากั้นแล้ว
แต่ก็ไม่สามารถป้องกันได้อุปกรณ์ภายในร้านเสียหายเป็นจำนวนมาก
ปีที่สองเริ่มมาอีกเราเริ่มกั้นไว้ก่อนเลยค่ะกั้นเยอะให้สูงกว่าเดิม
ก็ยังไม่อยู่ค่ะ ปีนี้เลยตัดสินใจว่าก่อดีกว่าค่ะ ก่อมันจะดีกว่า
แต่ว่าก่อพี่เห็นไหมว่าเท่านี้ไม่พอน้ำนะพี่น้ำอะมันมันความจริงอะมันไม่สูงเท่าไหร่หรอก
แต่ว่ารถแรงรถที่มันวิ่งเข้าอย่างนี้ค่ะคลื่นคลื่นมันตีอะ
มันตีสูงมากเลยนะพี่บางทีกระจกแตกกระจกหลายร้านเนี่ยก็แตกค่ะ
และวันนี้นะคะพลเรือเอกลือชัยบรุดดิตรองผู้บัญชาการทหารเรือ
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการทหารเรือได้ให้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ
ลำเลียงเรือผลักดันน้ำจำนวน ยี่สิบ ลำ พร้อมกับกำลังพลจำนวนอีก เจ็ดสิบ นาย
โดยจะนำไปติดตั้งบริเวณปลายแม่น้ำเพชรบุรี เพื่อเร่งระบายน้ำจากแม่น้ำเพชรบุรีลงสู่ทะเล
ขณะที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะก็ได้เตรียมพร้อมนำรถสูบน้ำทั้งขนาดเล็ก
และขนาดใหญ่รวมถึงรถสำหรับขนย้ายประชาชนและกำลังพล
และพร้อมปฏิบัติงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
และในวันพรุ่งนี้นะคะพลเอกชัดชัยสาลิกัญญะนะคะ
รองนายกรัฐมนตรีจะลงพื้นที่มาดู

รวมถึงตรวจสภาพเขื่อนเพชรบุรี
เพื่อนำไปประเมินสถานการณ์ต่อไปค่ะ
สิรินทิพย์คลิปเขียวรายงานจากเขื่อนแก่งกระจาน

เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาเฝ้าระวังแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ส่วนตัวเมืองเพชรบุรีคาดว่าอีกสองวัน

ก็เตรียมพร้อมในการเก็บของขึ้นที่สูงไว้ก่อนนะครับ

พื้นที่ของอ่างเก็บน้ำที่มีน้ำปริ่มแล้ว
หรือว่าน้ำเยอะก็ต้องพร่องน้ำเหมือนกันระบายน้ำเหมือนกันนะครับ
ก็มีอยู่สามจังหวัดนะครับ
ที่เลยสกลนครและกาญจนบุรีที่มีคำเตือนนะครับท่านผู้ชมครับ

โดยเฉพาะบริเวณท้ายเขื่อนนะฮะก็รอรับสถานการณ์ด้วยนะครับ
นายภัยรัฐทัพประเสริฐรักษาราชการแทนผู้อำนวยการสำนักงานชลประธานที่ สิบสาม
มีหนังสือด่วนถึงผู้ราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ให้ปรับเพิ่มการระบายน้ำของเขื่อนวชิราลงกรและเขื่อนศรีนครินทร์
ซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่เหนือเกณฑ์ควบคุมเพื่อพร่องน้ำออกจากเขื่อน
ให้กลับมาอยู่ในระดับที่สมดุล
เพื่อรองรับปริมาณน้ำฝนใหม่ที่จะตกลงมาเพิ่มในอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้านี้
โดยเขื่อนวัชิราลงกรจะทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำจากเดิม
วันละ สามสิบหก ล้านลูกบาทเมตร เป็น สามสิบเก้า ล้านลูกบาทเมตรนะครับ
ก็เริ่มตั้งแต่วันนี้นะฮะแล้วจะเพิ่มเป็นสี่สิบสามล้านลูกบาทเมตร
ในวันพรุ่งนี้หกสิงหาคม
ส่วนเขื่อนศรีนครินจะทยอยปรับเพิ่มจากเดิมที่ระบายน้ำ
วันละสิบห้าล้านลูกบาทเมตรเป็นสิบแปดล้านลูกบาทเมตร

และจะเพิ่มเป็นวันละยี่สิบล้านลูกบาทเมตรตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
อกจากนี้ยังมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แจ้งให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ผู้ประกอบการตลอดจนประชาชนที่อาศัยอยู่ท้ายน้ำ
เขื่อนศรีนครินเขื่อนวัชิราลงกรแล้วก็แม่น้ำแม่กรองด้วย
รวมทั้งผู้ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ราบรุ่ม
และริมน้ำแม่กรองแม่น้ำแควร์น้อยแม่น้ำแควร์ใหญ่
ให้ทราบเพื่อแจ้งเตือนผลกระทบที่ได้รับ
จากการปรับเพิ่มการระบายน้ำนะครับ
ซึ่งจะทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำแม่กรองมีระดับสูงขึ้นกว่าเดิม
ส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเลยขณะนี้
เพื่อการระบายน้ำออกให้ได้อีกวันละ๑ล้านลูกบาทเมตร
เนื่องจากมีปริมาณน้ำในอ่างค่อนข้างสูง

นอกจากนี้ยังเร่งซ่อมประตูน้ำที่เสียอยู่ที่เสียนะครับ

เพื่อเร่งพร่องน้ำให้เหลือร้อยละแปดสิบจากความจุของอ่างนะครับ
จากปัจจุบันที่มีปริมาณน้ำมากกว่าร้อยละร้อยสองของความจุของอ่าง
อ่างเก็บน้ำเลยระบายน้ำออกวันละ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ล้านลูกบาทเมตร
มีน้ำไหลล้นสปิลเวย์อีกหนึ่งล้านสองแสนลูกบาทเมตร
รวมแล้วก็กว่าสองล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
ส่วนที่สกลนครเจ้าหน้าที่กรมชลประธาน
ได้ติดตั้งท่อการลักน้ำเพิ่มอีกสิบห้าท่อ
เขื่อนน้ำอูลตำบลแร่อำเภอพังโคน
เพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเดิมที่ระบายน้ำได้วันละกว่าสองล้านสี่แสนลูกบาทเมตร
เพิ่มขึ้นอีกวันละ๑ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
และเมื่อรวมกับน้ำที่ล้นสปิลเวย์ออกไป
จะทำให้อัตราระบายน้ำเพิ่มขึ้นเป็นวันละสี่ล้านลูกบาทเมตรต่อวันนะฮะ
ก็เป็นเขื่อนที่จะอยู่ทางฝั่งตะวันตกกับทางฝั่งอีสาน